เห็นแล้วก็หลายคนก็บอกสลดใจ

คือทางสามีภรรยาเนี่ยเขาหย่ากัน

ผู้ชายกับผู้หญิงไม่รู้เขาตกลงอะไรกันยังไงนะฮะ
เอาเป็นว่ามันเกิดศึกชิงลูกเกิดขึ้นนะครับ
ทุกเสาร์อาทิตย์อะพี่ต้องเข้าใจด้วยว่าเขาอยากอยู่ด้วยกัน นี่ฮะ มีนี่

ส่วนข้างล่างที่จะวิ่งตามรถ

แล้วแม่ของเด็กทั้งสองเป็นคนถ่ายคลิป

เป็นช่วงที่คุยกับพ่อของเด็กพ่อก็ขึ้นจักรยานยนต์
พาลูกชายคนเล็ก ซ้อนนั่งข้างหน้าไปเนี่ยฮะ
ก็จะมีเสียงเด็กผู้หญิงอีกคนนึงวิ่งตามนะครับ
น้องผู้หญิงคาดว่าเป็นพี่สาวของเด็กคนเล็กนั่นแหละนะ
ที่จะไปกับพ่อพยายามยื้อน้องเอาไว้
มีเสียงบอกอยากอยู่กับน้องอยากอยู่กับแม่
ตัวแม่เองก็พูดเรื่องการตกลงแบ่งลูก
กันบอกทุกวันนะเย็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
แล้วเช้าวันจันทร์เนี่ยพ่อต้องเอาลูกมาส่งคืนนะ
ก็คือเด็กผู้ชายคนเล็กเพื่อไปโรงเรียน

ถ้าไม่ได้น้องผู้หญิงไปด้วย
เดี๋ยวเอาแต่ผู้ชายไปก็ได้นี่ฮะ

ยากับสามีเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

ที่ไม่ช่วยดูแลเรื่องครอบครัวเลย
ระยะหลังเธอมักถูกสามีเนี่ยทำร้ายด้วย

ตอนแรกทางสามีต้องการ
รับลูกสาวคนโตไปดูแล
แต่ลูกสาวคนโตไม่ไป

ก็คือน้องชายคนเล็กนะครับขออยู่กับแม่

เอาเป็นว่าวันหยุดหรือว่าปิดเทอม
จะให้อดีตสามีมารับลูกสองคน

และช่วงเปิดเทอมต้องอยู่กับแม่
ต่อมาฝ่ายอดีตสามี

ให้ไปพาลูกสาวกลับบ้าน

เธอบอกนี่คือที่หน้าโรงเรียนเลย มาพาลูกผู้ชายไปอีก คนเล็ก นะฮะ ทำให้เธอเนี่ยยิ่งรับไม่ได้ อืมค่ะ
ตอนนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐาน

ไม่ให้มายุ่งเกี่ยวกับลูกสองคน

คุณแม่รับไม่ได้ที่จะให้เขาแบบ
เอาลูกไปอยู่ด้วยได้แล้วอะค่ะ

แต่นะตอนนี้แม่เปลี่ยนใจเป็น ขอให้เขาเพิกถอนสิทธิ์การเป็น
ไม่ให้เขาแบบติดต่อเลยอะไรแบบนี้ค่ะ
นี่นะฮะที่คุณแม่บอกเอาไว้นะครับ
เผื่อทางฝั่งคุณพ่ออยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกได้นะครับ
จะได้ฟังทั้งสองฝั่งนะฮะเราพยายามติดต่อแล้ว

ทางโซเชียลเองที่เห็นคลิปนี้ก็
ก็แสดงความเห็นกันหลายอย่างนะครับ
บางคนก็บอกให้เด็กเลือกเองได้ไหม
บางคนก็บอกว่าสิทธิ์ยังไงก็อยู่กับแม่
บางคนก็บอกให้รอฟังเรื่องราวจากทางฝั่งคุณพ่อก่อน
คือสุดท้ายก็ต้องดูเรื่องของจิตใจของเด็กเป็นหลักด้วยนะ